รองเท้าวิ่งที่ดีนะคะ คุณสมบัติหลักนอกจากจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการวิ่งของนักวิ่งแล้ว
ก็ควรจะ support เท้าค่ะ เพื่อให้นักวิ่งสามารถลดอาการบาดเจ็บเกิดอาการบาดเจ็บให้น้อยที่สุดนะคะ
พอเป็นแบบนั้นแล้วจะได้ออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่สุขภาพที่ดีก็จะตามมาค่ะ

นักวิ่งหลายคนมักจะมีปัญหาเรื่องการลงน้ำหนักเท้าขณะวิ่ง
บางคนลงน้ำหนักที่ปลายเท้าอย่างเดียวบางคนลงน้ำหนักที่ฝ่าเท้า
ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการบาดเจ็บที่เข่าส้นเท้าหรือเอ็นร้อยหวาย
ให้ช่วยกระจายการลงน้ำหนักเท้าไม่ให้ลงซ้ำณจุดใดจุดหนึ่ง
รวมถึงช่วยให้สามารถลงน้ำหนักที่กลางเท้าได้ง่ายขึ้น
ก็จะช่วยในเรื่องการกระจายน้ำหนักเวลานักวิ่ง

นอกจากนั้นเนี่ยก็จะทำให้เวลานักวิ่งเนี่ย ลงน้ำหนักกลางเท้าแล้วเนี่ย

จากจะต้องเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับการออกกำลังกายแล้ว
ก็ควรจะฝึกซ้อมอย่างเหมาะสมและถูกวิธี

จากประโยชน์อาจจะกลายเป็นโทษแบบไม่รู้ตัวนะคะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน